เหตุการณ์ที่มีคนร้ายไปใช้ปืนยิงหนุ่มวัย ยี่สิบหก ปี
เสียชีวิตคาบ้านพักนะคะที่จังหวัดขอนแก่น
ออกมาหน้าบ้านก่อนลั่นไก่ค่ะ
ปรากฏว่าเขาตามจับตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
แล้วฟังแล้วคุณผู้ชมจะตกใจมาสาเหตุมาจากอะไร
คุณผู้ชมตัดราคายาบ้ากันจ้ะ นี่แหละนะคะ
คือหลังจากที่มีพบศพผู้เสียชีวิตนะคะก็คือนายธนุษย์หรือว่าไนโก้
อายุยี่สิบหกปีเนี่ยเขาถูกคนร้ายเจาะยิงตายคาหน้าบ้านเลย
อยู่ที่หมู่บ้านห้วยยางที่ทุ่งโป่งอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมา คนร้ายเนี่ยอุกอาจนะคะ
ขี่จักรยานยนต์มากันสองคันหนึ่งในนั้นเนี่ยมีการตะโกนเรียกชื่อผู้ตายให้ออกมาจากบ้าน
แล้วสุดท้ายตำรวจเนี่ยไปตามมาละจนรู้ว่ามือก่อเหตุคือนายศรีสุภาพมงคลชัยหรือว่าในไก่อายุสี่สิบสี่ปี
พฤติการของในไก่เนี่ยทำยังไงเขานั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มา
แล้วชักอาวุธปืนออกมาจ่อยิงไนโก้ค่ะกระสุนก็พุ่งเจาะร่างนะคะ
ไนโก้เนี่ยล้มลงและเสียชีวิตคาที่ทันที คนร้ายหลบหนีไปนะคะ
แน่นอนว่าตำรวจเนี่ยก็ตั้งปมเอาไว้ว่าคงจะเป็นเรื่องของเนี่ยขัดแย้งยาเสพติด
แล้วเนี่ยนี่นี่นี่มันมีเสียงปืนปั้งขึ้นมา
เป็นกล้องวงจรปิดที่เหมือนจะจับได้เนี่ยคุณผู้ชมนะ
ฟ้ามันจะมาแต่เสียงแต่เราได้ยินเสียงปืนชัดเจน
พยานคนนึงนะคะเขาระบุแบบนี้ว่าเอาจริงตัวเขานั่นแหละ
เห็นเหตุการณ์ต่อหน้าต่อตา นี่เนี่ยนะนะ
อันนี้คนเห็นเหตุการณ์นะคะได้ยินเสียงปืนเสร็จ
เหมือนเขาลุกลุกออกมาจะมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกเขานั่งอยู่ตรงร้านค้าใกล้บ้านนั่นแหละแถวนั้นบ้านของผู้ตายด้วย
จังหวะนั้นตอนนั้นก็เห็นในไก่กับพวกมาหาไนโก้ได้ยินเสียงเรียกค่ะ
ให้ออกมาจากบ้านแล้วก็มีการยิงใส่เลยค่ะ
อย่างที่บอกว่ามูลเหตุนะคะที่มีการมายิงฆ่ากันตายแบบนี้
เขาบอกว่าฝ่ายในไก่เนี่ยรับยาบ้ามาขายในพื้นที่เอาไปขายต่อ
ทั้งที่จริงจริงเนี่ยกลุ่มของมือปืนมือยิงเนี่ย
เขาบอกเขาขายอยู่ที่เม็ดละสี่สิบบาท
แต่ไนโก้ผู้ตายเอามาขายตัดราคาเม็ดละยี่สิบบาท
กลุ่มของเขาก็ไม่พอใจ
สุดท้ายก็เลยก่อเหตุแบบนี้ลองไปฟังเสียงพยานที่ก่อเหตุการณ์เล่าหน่อยคุณผู้ชม
ขึ้นลำกล้องอยู่หน้าผม ครับมาขัดมากระชาก ผมเลยเออ สวัสดีครับผมได้วางสิ อยู่หน้าร้านค้า
ผมอยากเขายิงผม ผมย่าน ผมเลยเอออ้างไปเออครับ ที่นี่ เขาบ่สนใจผมแล้วเขาก็ มันผีเลยครับ ประมาณสองนาที ดัง คือเงินยศเงินสังกะสียศคนยิงสังกะสีดังปัง อืมอืม อ๋อ อืม เอออะคุณผู้ชมคะก็ตามที่ดิฉันเล่าให้ ฟังไปนั่นแหละนะคะ มือปืนอะมาขึ้นลำกล้องอยู่หน้า ผม
อ่าทีนี้ล่าสุดค่ะตำรวจสภวนรัฐก็จับกลุ่มตัวนะคะ
ในไก่ได้แล้วนะโอ้จนมุมอยู่ค้าบ้านพักนั่นแหละค่ะ
จับได้ก็แจ้งข้อหาร่วมมือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เตรียมที่จะนำตัวเนี่ยมาทำแผนค่ะก่อนสรุปสำนวนส่งฟ้อง
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอะนี่แห ละมือยิงค่ะ อืมค่ะ
อ่าทีนี้คุณผู้ชมคะมันก็มีรายงานต่อมาแบบนี้ด้วยนะ
ตอนบ่ายเนี่ยตำรวจเอาตัวในไก่อะไปละไปทำแผนอย่างที่บอก
ชาวบ้านโอ้โห มากันเพียบ มาเป็นร้อยคุณผู้ชม แล้วเป็นยังไงอะ
หลายคนก็ตะโกนด่าทอสาบแช่งอะ คือบางคนบอกว่าขอให้ตายตกไปตามกันนะคะ
พอทำแผนจุดแรกเนี่ยบนถนนทางเข้าหมู่บ้าน
ห่างจากบ้านคนตายห้าร้อยเมตรค่ะก็เป็นจุดที่มือปืนนัดรวมตัวกันกับเพื่อน
ก่อนที่จะไปบ้านของผู้ตายนะคะจุดที่สองก็เป็นหน้าร้านค้าประจำหมู่บ้าน
ก็จะเป็นจุดที่มือปืนชักปืนพกแบบไทยประดิษฐ์ออกมาขึ้นลำกล้องค่ะ
จุดที่สามเป็นจุดที่ยิงคนตายมือปืนก็จะเดินมาจากร้านค้ามาหาไนโก้ที่หน้าบ้าน
แล้วจ่อยิงแบบเลือดเย็นจนสุดท้ายเขาเสียชีวิต หลังทำแผนตำรวจก็คุมตัวกลับไปที่สภ.ค่ะ
คัดค้านการประกันตัวตอนนี้เดี๋ยวจะอย่างที่บอกเร่งสรุปสำนวนฟ้องต่อไปนะคะ
โอ้โหชาวบ้านมาดูกันเป็นร้อยคนดีนะไม่เกิดการรุมประชาธรรมอะไรขึ้นมานะคะ
เมายาเสพติดเมาเหล้าเนี่ยทั้งสองอย่างนี้คือพอเมาแล้วขาดสติหมด
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเหมือนเหตุการณ์นี้เมื่อสักครู่เนี่ยเรื่องของยา